คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะตามล่าคนชนแล้วหนี นะครับ ค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กัน
เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะนี่
หัวจะปวดพระปักกรดถือมีดไล่ขู่เจ้าของที่
คุณผู้ชมพระจริงต้องจำอยู่ที่ไหน อยู่ ที่วัดสิฮะ อยู่ที่วัดสิคะ
แต่พระรูปนี้ไม่อยู่วัดนะครับมาอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน
มาอยู่ในป่าย่าตรงนี้ปักกรดเอาไว้แล้วอาวุธเนี่ยเขาบอกมีเต็มมือเลยนะ
พระขู่คนที่เข้ามายุ่งด้วยบอกว่าโหอัตมามีปืนด้วย
คุณผู้ชมฮะไปดูช่วงจังหวะนะฮะที่ชาวบ้านเข้าไปคุยกับพระรูปนี้
อยากให้พระไปจำวัดนะฮะ
คุยกันก่อน เนาะ เดี๋ยวจับมีดเด้อเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวพอเด้อยา เอาเอาจะเอามีดไปเด้อ บ่เอาไปผมออกจากก่อน เราค่อยคุยกันดีครับขอมีดผมก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันครับเดี๋ยวเอาเพื่อนเดี๋ยวผมเอาเพื่อน ปาดครับปาด

โอ้โห เป็น
ทหารด้วยเหรอคะ ใช่ฮะพระรูปนี้
ท่านอ้างตัวว่าเป็นทหารเก่ามาก่อนนะฮะ

พื้นที่ดินของชาวบ้านแล้วก็ยังโวย

แล้วก็ตอนเช้าจะออกไปบินท
บาทแล้วก็กลับมาก็อาศัยอยู่ในเนี่ย
ป่าย่าในที่ดินของชาวบ้านคุณปักกลด
อยู่แบบนี้ไม่ไปไหนไม่ไปอยู่

เดตด้วยพี่เขาก็เลยได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านก็เลยเข้าไปเลยฮะงานนี้เนี่ย

ตรงสวนมะม่วงเจ้าของสวนก็คือนาย

วัยเจ็ดสิบหกปีนะครับสวนมะม่วงนี้
นะฮะอยู่ริมถนนสายอำเภอ
บ้านดุงนะครับบ้านโพนสูงจัง
หวัดอุดรธานีคุณผู้ชมฮะสิ่งที่
ไปเจอก็คือตามคำร้องเรียนของชาวบ้านจริง
นะฮะคนแต่งกายคล้ายพิสุห่ม
เหลืองนอนไขว่ห้างคุณคุณ

อยู่ใต้ต้นมะม่วงเมื่อพบมี
คนเข้ามาท่าทางของพระรูปนี้
ลุกลี้ลุกลนนะฮะก่อนอื่นเลยจะหยิบอะไรรู้ไหม
คุณจะหยิบมีดขอขึ้นมาป้องกันตัวเอ้าพระหยิบเอา
แล้วฮะจนต้องบอกว่าพวกเรามาดี
ชาวบ้านมาดีขอคุยด้วยหน่อยนะครับและอีกอย่างเนี่ย

บอกว่าโอ้ท่านอย่าเพิ่งหยิบ

ขอคุยด้วยก่อนนะฮะแล้วก็เนี่ยพี่วีร
พงศ์คุณเขาก็อะไรรู้ไหมฮะใจ
ดีสู้ใจดีสู้พระ ใจดี

สู้เสือนะ ค่อยฮะค่อยเอื้อมมือไปหยิบ
มีดขอให้ห่างจากตัวพระแล้วก็

บอกว่าเป็นทหารบ้างล่ะแต่ถามว่ามี
ใบสุทธิพระไหมมีคุณค่ะมีฮะเป็น

อายุหกสิบห้าปีนะครับแล้วก็

ฟังหน่อยสวดได้จ้ะสวดได้
นะครับแต่อ้างว่ามาอาศัยอยู่ตรงนี้

ของน้องอัตมาเองก็เลยมา

เป็นเดือนเดือนแล้วน้องอัตมาอนุญาตนะฮะทีนี้

รูปกองไฟที่สุมแล้วเสือ
แล้วก็เต็นต์สำหรับใช้ในการหลับนอน

คุณผู้ชมฮะพี่วีรพงศ์คุยกับพระเรียบ
ร้อยแล้วก็เชิญพี่ประจักษ์คุณตา

จ้าของที่ดินตัวจริงเจ้าของที่
ดินก็มาบอกเลยบอกให้พระรูปนี้

เพราะแต่ก่อนยังอนุญาตให้อยู่แต่ตอนหลัง
หลังเห็นดื้อดึงแล้วก็เหมือนจะมีการทำร้าย
ร่างกายกันบ่อยครั้งจะทำร้ายร่างกาย
คุณลุงประจักษ์บ่อยครั้งนะคุณลุง

ร้ายอย่างเดียวเลยนะครับ
โอ้ย่างไปก็ได้คันฮู้จักวัดใหญ่วัดหยัง อยู่นี่หกสิบกว่าปีแล้วพอออกไปคนย่างนี้เดียวนี่ก็ได้ ถ้าไปอยู่วัด ตอนนี้นะ
อยากง่ายจากตรงนี้ เออง่ายหมดแรงก็ได้อันนี้ว่าเป็นหยัง ไปเอาตำรวจมาจับก็ได้นะครับ เนี่ยเขาบอกอาตมา
อยู่นี่มากว่าหกสิบปีแล้วนะ
แต่จริงนะตัวของคุณตาประจักษ์
เจ้าของที่บอกว่าโอ้โหมาอยู่ไม่กี่เดือนหรอก

พระก็ยังมีอะไรนะมารยาท
พระที่ดีนะคุณนะก็มานั่ง

พระรูปนี้จะเอามีดขอมาขู่ทุกทีเลย
กลัวสักวันหนึ่งพระรูปนี้คลุ้มคลั่งเอามีดขอ
มาฟันคุณตาประจักษ์คุณตาก็เลยบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้
สุดท้ายนะฮะพี่วีรพงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
ก็เกลี้ยกล่อมกันพักใหญ่จนในที่สุด
พระคำฝังยอมเก็บสัมภาระออกจากที่ดิน
ตอนแรกไม่ยอมขึ้นรถตู้ด้วยนะที่เจ้าหน้าที่นำมารับ
บอกว่าเดี๋ยวจะเดินไปเองไม่ต้องมายุ่งแล้ว
ไปอยู่ในป่าไม่อยากอยู่วัดหรอกไม่ต้องไปส่งวัดที่ไหนนะฮะ
สุดท้ายนะทีมงานต้องขู่ว่าถ้าไม่ขึ้นรถนะจะอุ้มขึ้นนะ
พระคำฝางก็เลยยอมแต่โดยดีนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ต้องหาที่อยู่ใหม่ให้ที่ไหนรู้ไหมคุณ
คือถ้าไม่อยู่วัดก็เลยต้องพาไปส่งที่ป่าหนองกล่ำหลังนาเกลือ
ซึ่งเป็นป่าขนาดใหญ่แถวบ้านวังพระองค์นะ
พระคำฝังพอไปถึงที่นั่นบอกโอ๊ยอาตมาดีใจมากเลย
อาตมาชอบป่าผืนนี้อาจจะมาอาตมาจะปักกรดที่ป่าผืนนี้แหละ
พร้อมกับขอจับมือกับเจ้าหน้าที่ที่มาส่งด้วย

ทีนี้ญาติพี่น้องพระคำฝางต่างก็บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะ
คือน้องสาวของพระคำฝางบอกว่าจริงพี่ชายบวชมานานนะ
แรกที่บวชนะแล้วก็ได้ยศเป็นถึงรองเจ้าอาวาสนะคุณ
แต่ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะฮะถึงผิดปกติมีอาการทางจิต
แล้วก็น้องสาวบอกใช้คำนี้เลยบ้าน้องสาวพูดเลยนะ
ทีนี้ก็เป็นห่วงพี่ชายเหมือนกันที่จะไปปักกรดไปอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้
อยากจะนำตัวไปรักษาไม่รู้ว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปแบบนี้
เพราะอะไรพี่น้องทุกคนเป็นห่วง

ไม่ใช่ว่าจะปล่อยท่านไปอยู่ในป่าแบบนี้ได้
อาจจะต้องมีหน่วยงานที่เข้าไปดูแลแล้วก็รักษาท่านด้วยนะครับ